ในวันที่สิบหกสิงหาคมคู่เอกครับ
จากนี้ยังมีคู่นี้อีกครับ
ติดตามได้ตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง